เพราะว่ามีนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันถูกยิงตายนะฮะ
จุดที่ถูกยิงตายห่างจากโรงพักไม่กี่ร้อยเมตรนะ
คนก่อเหตุนี่อุกอาจมากนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งล่าตัวครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับบริเวณจุดนี้ฮะ
ใกล้กับปากซอยจรรย์สนิทวงสามสิบทับหนึ่งถนนจรัญสนิทวงศ์
เขตบางกอกน้อยกรุงเทพครับ
จุดที่มีคนถูกยิงตายตรงนี้
ห่างกับโรงพักบางกอกน้อย สามร้อย เมตรโดยประมาณ
บนถนนเลนซ้ายครับไปเจอร่างนายสัตวรรษอายุ ยี่สิบสาม ปี
เรียนวิศวกรรมไฟฟ้ากำลังจะขึ้นปีที่สองนะฮะ

พบแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนยังไม่ทราบขนาด
กระสุนเจาะเข้าหน้าอกซ้ายหน้าอกขวา
ซี่โครงซ้ายนิ้วโป้งขวา
จุดต่างเหล่านี้ครับกระสุนเจาะอย่างละหนึ่งนัด
แต่ที่ขาข้างซ้ายเนี่ยกระสุนเจาะสองนัดครับ
รวมแล้วที่ร่างผู้ตายมีรอยกระสุนทั้งหมดหกนัดด้วยกัน
และพบหัวกระสุนไม่ทราบขนาดสามหัวตกอยู่ที่เกิดเหตุครับ
ใกล้กันกับร่างผู้ตายเจอมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
เป็นมอเตอร์ไซค์สีขาวดำล้มคว่ำอยู่นะฮะ
คันนี้ครับและสังเกตรูตรงนั้นไหมครับคุณผู้ชม
คุณน้ำแข็งครับมีรอยกระสุนทะลุด้วยนะฮะที่รถคันนี้
แล้วก็มีหมวกกันน็อกสีขาวของผู้ตายตกอยู่
สอบสวนเบื้องต้น จังหวะที่ผู้ตายขี่รถมาจนถึงจุดเกิดเหตุ
คนร้ายเป็นผู้ชายสองคนครับใส่หมวกกันน็อกเต็มใบปิดบังใบหน้า
ขี่มอเตอร์ไซค์สีขาวมาประกบแล้วกระหน่ำยิงยิงระยะเผาขนเลยฮะ
รถผู้ตายล้มคว่ำ ตัวผู้ตายเนี่ยเซถลาถลายไปกับถนน
คนร้ายขับรถเลยไปแล้ววนกลับมาเพื่อมายิงซ้ำอีกหลายนัดครับ
ล็อตเลยนะฮะ ล็อตแรกคือยิงให้ล้ม ค่ะ
และล็อตที่สองวนกลับมาเพื่อยิงซ้ำเอาให้ตาย
แล้วก็หลบหนีไปครับบนถนนเส้นจรัญสนิทวงมุ่งหน้าสี่แยกไฟฉาย

ผู้กำกับการสนบางกอกน้อยบอกว่าชุดสืบครับไล่เช็ควงจรปิด
ก็พบว่าคนร้ายคนที่ขี่รถประกบผู้ตายเนี่ย
ออกมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงหน้าหอพักคือไล่มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
จากบริเวณซอยจรัญสนิทวงศ์สี่สิบสอง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุประกบยิงจนรถผู้ตายล้ม

อันนี้ข้อมูลจากวงจรปิดก็ยืนยันตรงกันกับที่สืบข่าวมาได้
คนร้ายก่อเหตุอุกอาจมากแล้วตอนนี้ยังไม่สามารถระบุยืนยันตัวคนก่อเหตุได้
เพราะทั้งสองคนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบปิดบังใบหน้าทั้งคู่ครับ
ตำรวจเชิญเพื่อนของผู้ตายมาสอบปากคำแล้วบางส่วน
ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไม่ว่าจะเป็นขัดแย้งส่วนตัว
หรือความขัดแย้งระหว่างสถาบัน หรือยิงผิดคน

ต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายคนตกใจและกลัวมาก
เพราะ มันคล้ายกันกับเหตุการณ์ที่เคยมีคนร้ายประกบยิงนักเรียนสถาบันดัง
จนถึงแก่ความตายเมื่อ ยี่สิบสอง กรกฎาคมปีที่แล้ว
ถ้าจำกันได้ตอนนั้นเกิดขึ้นแถวแถวซอยเทิดไทย แปดสิบ
แล้วคนร้ายสองคนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบเหมือนกัน

แล้วยังจับไม่ได้จากเหตุการณ์ปีที่แล้วยังจับไม่ได้
แล้วมาเกิดเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันอีกต่างหาก
คนก่อเหตุจะเป็นคนเดียวกันกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
เชื่อมโยงกันไหมตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบ

ไทยรัฐทีวีจะรีบรายงานให้ทราบทันทีครับ